จากเรื่องตะเข็บคราวนี้มาดูงูบ้าง

เจ้าหน้าที่ศูนย์เหยียวเวหา

ในการจับงูเหลือมตัวยาวกว่าสามเมตร
ที่เข้าไปขโมยกินไก่ในเล้าครับ
ออกมาลูกท้องลูกเนี่ยพุงป่องเลยนะลูกนะนะฮะเออนะฮะ อร่อยเลยเนาะ
นี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ศูนย์เหยียวเวหา
ปฐุมธานีนะครับเข้าไปช่วยจับงูเหลือมขนาดใหญ่

รินทองซอยหกหมู่สองตำบลคูคศอำเภอลำลูกกานะครับ
โดยคุณอาสมหมายแหล่งสนามนะครับ

เจ้าของไก่ไม่อยู่แล้วไปต่างจังหวัดนะลูก
จึงให้ตัวเองคอยเอาอาหารไปให้ไก่

เหลือไปเห็นนึกว่าเป็นผ้าขี้ริ้วสีดำในลาย

ปรากฏตกใจเลยเพราะเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่นะครับ

มีไก่ที่ถูกกินเข้าไปแล้วหนึ่งตัว

ส่วนตัวผู้นะครับอยู่ที่บริเวณปากของงูเหลือม
กินไก่ตัวเมียไปแล้วยังกินไก่ตัวผู้อีก
สภาพไก่ตัวผู้แข็งตัวแล้วเพราะตายแล้วนะครับ

หลังจากจับงูเหลือมยาวขนาดสามเมตรได้

จากนั้นก็จะนำไปปล่อยที่เขาใหญ่ต่อไป

เขามีจุดพักงูไว้โดยเฉพาะนะฮะ
รวมกันแล้วค่อยเอาไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาตินะคะ